จะพาไปดูต่อไปนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นเด็กชายอายุสักประมาณ สิบถึง
สาม ปีสักประมาณ สาม คนได้
เวียนกันก่อเหตุขโมยเงินตู้บริจาคในวัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
วิธีการเนี่ยเขาจะใช้กาวยางทาที่ไม้เรียวเนี่ยนะคะแล้วก็หย่อนลงไปในตู้บริจาค
ดึงเงินขึ้นมาและเนี่ยไม่พลาดกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมเอาไว้ได้คุณผู้ชม

ใช่ค่ะ สิบถึงสิบสาม ปี
เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดค่ะภายในวิหารหลวงพ่อพระใหญ่วัดโพคารามอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
บันทึกภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเป็นเด็กชายอายุสักประมาณ สิบถึงสิบสาม ปี
นำไม้เรียวที่ทากาวยางเอาไว้เสียบลงไปในตู้บริจาคเงินทำบุญ
เมื่อดึงเงินออกมาได้แล้วก็หยิบเงินใส่กระเป๋ากางเกงก่อนหลบหนีไปอย่างใจเย็นค่ะ
ด้านพระสมุทรสุภชัยภัทราจาโรพระเลขาเจ้าอาวาสบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยนะพบว่ากลุ่มเด็กต้องสงสัยเนี่ยน่าจะมีสักสามคนได้
หมุนเวียนกันเข้ามาก่อเหตุโดยใช้อุปกรณ์เหมือนกัน
ซึ่งเงินในตู้รับบริจาคเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟของวัด
แต่ว่าเด็กก็ยังเข้ามาก่อเหตุจนได้อะค่ะ
ขณะนี้นะคะทางวัดทราบแล้วว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นลูกเป็นหลานของชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
ซึ่งที่ผ่านมาเด็กกลุ่มนี้สร้างความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง
มักจะมาขโมยของในวัดโดยไม่เกรงกลัวบาปกรรมโดยเฉพาะเงินที่อยู่ในตู้บริจาค
ถูกขโมยไปแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนับสิบครั้งแล้วนะคะซึ่งทางวัดเองก็ไม่อยากจะดำเนินคดีกับเด็กเหล่านี้
แต่หากปล่อยไว้ไม่ดำเนินการอะไรเลยเดี๋ยวจะทำให้เด็กได้ใจแล้วก็ไปก่อเหตุซ้ำอีก
เบื้องต้นค่ะทางวัดเขาได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
และให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยสอดส่องดูแลแล้วก็ปรามเด็กกลุ่มนี้ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่
ให้นำเด็กกลุ่มนี้ไปอบรมบ่มนิสัยซะหน่อยเพื่อให้กลับตัวกลับใจก่อนจะเติบโตออกไป
เพื่อจะไม่ให้ไปก่อเหตุที่เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนี้เหตุการณ์ต่างมันเกิดขึ้นกับเด็กที่อายุน้อยลงน้อยลงเรื่อย
ค่ะ ใช่ นะครับ น่ากลัวต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูแลเนาะ ใช่ครับใกล้ชิดหน่อย ค่ะ